ที่มีคนไทยไปเสียชีวิตในต่างประเทศ

เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจของสหรัฐอเมริกาบอกว่า
น่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมและฆ่าตัวตายตาม

ไม่มีบุคคลภายนอกที่สามารถเข้าไปในห้องได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นจากภายในห้องเท่านั้นนะคะ

สำนักข่าวท้องถิ่นในสหรัฐอเมริกา

บอกว่าตำรวจในเมืองซีแอทเทิลอะค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุจากหัวหน้าฝ่ายอาคาร
อพาร์ทเมนต์เมื่อเวลาเก้าโมงเช้า
กันยายนตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
ซึ่งก็จะตรงกับประเทศไทยก็คือห้าทุ่ม
ก็คือได้รับแจ้งว่าให้ไปตรวจสอบห้องพัก

เพราะว่าทั้งคู่ขาดการติดต่อไป

เจ้าหน้าที่ฝ่ายอพาร์ทเมนต์ก็เข้าไปตรวจสอบ

ก็พบว่านักศึกษาสาวทั้งสองคน

สภาพถูกแทงตามร่างกายหลายแห่ง

เจ้าหน้าที่อพาร์ทเมนต์ก็แจ้งตำรวจ

พบว่าทั้งสองคนเสียชีวิต

เขาก็รายงานบอกว่าเหมือนกับเข้าไปตอนแรก

แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งคู่นะคะ

คือน้องแอ๋มค่ะนางสาว
กรกมลหลีนวรัฐอายุยี่สิบห้าปี
และเพื่อนร่วมห้องของน้องแอ๋ม
นางสาวถิติออนโชธช่วงทรัพย์นะคะ

ทางสื่อมวลชนของสหรัฐนะคะ
รายงานว่าตำรวจเปิดเผยผลการชนสูตรเบื้องต้นว่า
ไม่มีผู้ต้องสงสัยที่ชัดเจน
เป็นคำอธิบายที่บ่งชี้ว่าคดีนี้
น่าจะเป็นการฆาตกรรมกันเองแล้วฆ่าตัวตาย
ที่บอกว่าตำรวจแจ้งว่าเหตุการณ์นี้
ไม่มีคนร้ายที่หลบหนีไปค่ะ
สารรณชัยรองผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า
จากการตรวจสอบประวัติการเดินทางออกนอกประเทศนะคะ
ผ่านตมออกจากประเทศไทย ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ส่วนน้องแอ๋มเนี่ยออกจากประเทศไทย ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ซึ่งก็ไม่ได้ระบุว่าเดินทางกับใคร
ตอนนี้ศพที่ได้รับการยืนยันคนเดียวก็คือนางสาวถิติออน
ส่วนอีกศพที่บอกว่าคาดว่าเป็นน้องแอ๋มนางสาวกรกมลเนี่ยค่ะ
ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากที่นู่นนะคะ
ข้อมูลทั้งหมดทางการสหรัฐจะประสานข้อมูล
ไปยังสถานกงศูนย์ประเทศไทยประจำสหรัฐอเมริกา
ตอนนี้ก็ยังไม่ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ผู้สื่อข่าวก็ไปที่อยู่ของเพื่อนร่วมห้องของน้องแอ๋ม

ก็ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ก็เป็นตึกแถวสองคูหาแต่ว่าปิดไม่เจอใคร

ก็โทรศัพท์ไปถามตามป้ายที่มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ
มีคนรับสายแต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะ
คนแถวนั้นก็บอกว่าตึกหลังนี้เคยเปิดเป็นโรงกลึง
แล้วก็ประกาศขายตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมปี สองพันห้า
ส่วนครอบครัวของน้องแอ๋มก็ยังไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไร
เพราะว่ายังเสียใจจากเหตุการณ์นี้อยู่นะคะ

ส่วนเพื่อนอีกคนนึงที่เพิ่งทราบชื่อถิติออนนี่ก็อยู่สมุทรสาคร
เอาเป็นว่าทั้งสองครอบครัวก็คงจะอยู่ในภาวะโศกเศร้าเสียใจแหละ
แล้วก็ณขณะนี้ก็คือก็ถือว่าทางนั้นเขาก็มองว่า
คดีก็คงสรุปได้แล้วแหละมันก็เกิดขึ้นในห้องนั่นแหละนะฮะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียใจทั้งสิ้นนะ ใช่ค่ะ